จากกรณีที่ตำรวจนายหนึ่งขับรถฝ่าไฟแดง
ไปพุ่งชนรถเก๋งของทหาร

เขาบอกว่าตำรวจหลังจากที่ชนแล้ว

แต่ล่าสุดเรื่องจบลงด้วยดีนะคะ

จ่าสิบเอกกันทีพบเอื้อเฟื้อกลางทหารสังกัดค่ายหนึ่ง

เอาคลิปนี้ซึ่งเป็นหลักฐานนะคะ
ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ที่สถานีตำรวจภูทรเฉลิมพระเกียรติ
กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมและป้องกันจะเกิดปัญหาในภายหลังค่ะ
กรณีที่ข้าราชการตำรวจยศร้อยตำรวจเอกท่านหนึ่ง

ขับรถยนต์ฝ่าไฟแดงมาพุ่งชนท้ายรถเก๋งของทหารในนี้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเย็นของวันที่ห้าธันวาคม
ที่ผ่านมาแล้วนับจนถึงวันนี้ก็ประมาณหนึ่งสัปดาห์

ร้อยตำรวจเอกคู่กรณีไม่ได้ติดต่อพูดคุยอะไร
ว่าจะรับผิดชอบอย่างไรบ้าง
เพียงแค่ทำเรื่องเคลมประกันเอาไว้
ซึ่งช่วงที่จอดซ่อมทหารในนี้บอกว่าเขาเดือดร้อน
ไม่มีรถไปทำงานและไม่มีรถไปซื้อของให้ภรรยา

วันนี้ร้อยตำรวจเอกคู่กรณีของจ่าสิบเอกกันทีพบ
เดินทางมาพบพนักงานสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรติค่ะ
เข้ามาพูดคุยไกล่เกลี่ยพร้อมทั้งเอากระเช้า
มาแสดงความขอโทษต่อจ่าสิบเอกกันทีพบด้วย
ร้อยตำรวจเอกคู่กรณียืนยัน
ไม่ได้มีเจตนาจะเงียบหายไม่ติดต่อผู้เสียหาย
แต่เนื่องจากรอทางพนักงานสอบสวนเรียกมาพูดคุยกับคู่กรณี
ที่ผ่านมาค่ะได้ติดต่อกับคู่กรณีแต่เป็นการคุยกันทางไลน์
แต่คู่กรณีอาจจะรู้สึกกังวล
ก็เลยได้เข้าแจ้งความในวันนี้นะคะฟังเสียงค่ะ
หลังจากได้พูดคุยกันแบบนี้เรื่องราวก็จบไปด้วยดีนะคะเข้าใจกันทั้งสองฝ่ายค่ะ
ร้อยตำรวจเอกคู่กรณีบอกว่าจะรับผิดชอบเยียวยาค่าเสียหาย
และมีค่าทำขวัญเพิ่มให้ด้วยนะคะกับจ่าสิบเอกกันทีพบ
ด้านจ่าสิบเอกกันทีพบเองบอกว่าก็พอใจค่ะ
คู่กรณีออกมารับผิดชอบตามความเหมาะสมไม่ได้ติดใจอะไรแล้วตอนนี้
ส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นถือว่าตัวเองฟาดเคราะห์ส่งท้ายปีค่ะ ถือว่าเป็นพี่น้องกันกรณีก็มาคุยไกล่เกลี่ยเคลียร์ตกลงจบกันด้วยดีครับก็รับผิดชอบค่าเสียหายเยียวยาทำขวัญอะไร ก็ตามสมควรเลยครับ ก็ ครับ ก็ถือว่าเป็นพี่น้องกันอุบัติเหตุก็คือต่างฝ่ายต่างไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่า สะเดาะเคราะเรียบร้อย เนาะ ครับห์รับปี
ส่วนกรณีที่ร้อยตำรวจเอกขับรถฝ่าไฟแดงนั้น
ทางพนักงานสอบสวนจะทำการเปรียบเทียบปรับตามกฎหมายพรบจราจรต่อไปค่ะ